สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ สดใหม่
นี่รายการเราจะเป็นรายการที่สู้กับแชร์ข่าวสาวสตรอง
แน่นอนจริง คนละเวลา แล้วก็สดทั้งคู่จะแข่งจะ

โอ้โหน้องแอฟนะคุณตุ๋ยนะคุณปุ้ยพิมลวันแล้วก็แพทย์นับประพาฝีปากแต่ละคน

ให้โหวตด้วยนะคะว่าใครสายไหนแล้วชิงไมโครเวฟนะพรุ่งนี้เขาจะประกาศไมโครเวฟอ๋อเหรอ

อย่างอาตุ๋ยอาจจะเป็นสายเกินไปที่อะไรอย่างเงี้ย ที่จะไว้ที่จะแอ๊บแบ๊ว สายเกินไปที่จะ ที่จะแอ๊บแบ๊ว
ก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้นะครับ

ใครก็ตามแต่ที่ชมรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะครับ
แล้วก็ได้มีการคิดกันแล้วนะว่า
ใครอยู่สายไหนคุณแพทย์เป็นคนสายอะไรสายอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวก่อน มี ไฟไม่เข้าแล้วแปดร้อยบาท จะไปอบอะไรได้ งบหมดงบหมด

สายแปด สายแปด

พี่เหมียวต้องเข้าใจนิดนึงที่เราต้องแจกไมโครเวฟแปดร้อยบาทเพราะว่า

โดนไปแล้วงวดนี้โดนไปแล้ว

เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล

ส่วนเลขหน้าสามตัวกับเลขท้ายสามตัวเนี่ย

ขอแสดงความยินดีและปรบมือกับคุณเหมียวปวรัฐที่ถูกค่ะ
ถูกเหรอ จริงปะเนี่ย ถูกเหรอ จริงป่ะ แปดห้าค่ะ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

ก็ซื้อจากแผงนั้นแผงนี้ไม่ได้ ทำไมถึงต้องรีบซื้อเลข

มาให้เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเขาจะกลับบ้าน

แปดห้าเนี่ยนะเลขเดียวเนี่ยนะสิบใบ

เหรอ ไม่เอา

อันนี้ไม่ได้ผิดแต่คือตั้งใจซื้อปึกเดียว

ไม่ได้แต่เขาก็แต่งตัวเหมือนกัน

เขาเดินมาอยู่ที่จอดรถลงร้านอาหารร้านอะไร
ยังจำไม่ได้เลยเนี่ย

ว่าคนที่ขายอยู่ที่หน้าเซเว่นที่

เป็นกรณีเดียวกับร้อยตรวจเอกจรูนใช่ไหม

หนูนึกว่าพี่รีบสลักหลังเขียนชื่อไว้ก่อนเลยอะไรแบบนี้

แล้วก็ สองสี่แปดศูนย์สามแปด นะครับ
เป็นวันที่หนึ่งมีเลขหน้าสามตัวก็เก้าแปดศูนย์แล้วก็มีห้าสองเจ็ด
เลขท้ายสามตัวนะครับมีสองสองห้ากับหกศูนย์สองนะครับ

ไม่ใช่หมายความว่าสมัยนี้ไม่ได้หมายถึงหวย
สี่สลึงเป็นหนึ่งบาทอะไรอย่างนี้พี่ก็บอกเออบาทเท่าไหร่ก็บอก

อย่าพูดอย่างนั้นเออมา

ฉันไปขึ้นไปขึ้นเลขท้ายมาที่เขารับซื้อสลากที่ตรงถนนราชดำเนิน

พอออกมาเจอล็อกล้อ มาจอดในที่

เร็วนี้ล่าสุดเพื่อนหนู ตำรวจ

เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สะดวกสบาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เขาต้องมาไขกุญแจให้เรา ครั้งต่อไปก็จ่าย ใช่เขาบอกว่าต่อไป

ที่บ้านคุณมีอีกสิบเจ็ดอันใช่ไหม อันนี้สิบแปด

เจ้าหญิงเหรอนี่เจ้าหญิงเหรอ เจ้าหญิง

ก็เป็นเรื่องน่าเสียใจของวงการศิลปินแห่งชาติเลยทีเดียวนะคะ
ก็คุณสวรีภกาพันธ์ก็ได้เสียชีวิต
เนื่องจากกินยานอนหลับนะคะแล้วก็
กินยาแล้วหลับไปยาก่อนนอนยาก่อนนอน

เป็นไปได้ว่าย้อนกลับมาอุดไงฮะ

พวกการไหลลงไปเนี่ยมันก็หย่อนย่อหย่อนพี่ก็เป็นแล้ว
พวกที่กดไหลย้อนก็เป็นแล้วก็เขาเรียกหูรูดอะ
เวลากินบางทีมันก็ไม่ลงไปง่าย

แต่วันที่พี่ไปลอยอังคารป้าลี่ยังเม้นเข้ามาปลอบใจพี่อยู่เลย
แล้วไม่ถึงสิบสองชั่วโมงพี่ก็ได้ข่าวจากเฟซบุ๊คตอนเช้าว่า

มันมีข่าวปารีเยอะไปหมดแบบสมองยังไม่รับ

เสมือนเป็นน้องชายของคุณสวรีภกาพันธ์ที่เสียชีวิต
ก็เปิดเผยว่าตื่นมาตอนเช้าอ่านข่าวจากไทยรัฐออนไลน์

ได้โทรศัพท์ไปสอบถามดรวีนาเชิดบุญชาติ

ทราบว่าเสียชีวิตเนื่องจากกินยาก่อนนอน

ทำให้สำลักจนหายใจไม่สะดวกเลยทำให้เสียชีวิตนะคะ
มารู้ตอนเช้าว่านักร้องคนอื่น

ไม่ให้แจ้งข่าวให้ผมกับพี่สุเทพวงคำแหงทราบ

ทราบว่าจะรดน้ำศพที่วัดธาตุทองเย็นวันนี้

คอยดูแลและแนะนำสั่งสอนมาตลอด
ใครด่าผมพี่รี่ออกมาปกป้อง

และถ้าผมทำอะไรที่พี่รี่เห็นว่าไม่ดี

ห่วงใยกันจนถึงปัจจุบันค่ะ
ระยะหลังพี่ลี่เดินไม่ค่อยสะดวก

นักร้องดังเจ้าของเพลงหัวใจมีปีกนะคะ
ที่สนิทกับคุณสวรีอีกคนก็บอกว่า
ทราบข่าวตั้งแต่เสียชีวิตใหม่เลยจากนัก
ศัพท์มาแจ้ง ในวงการก็นับว่าพี่รี่นั้นเป็นพี่สาวที่คอยห่วงใยน้องๆ รุ่นหลังๆ ให้คำแนะนำสั่งสอนตลอดในการวางตัวและการใช้ชีวิต ซึ่งในระยะหลังเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากโทรคุยโทรศัพท์กันตลอด
เพราะว่าตัวหน่อยเองก็นับถือพี่เรียงเหมือนพี่สาวเช่นเดียวกับนักร้องคนอื่น
ในวงการนักร้องรุ่นเก่าจะนับถือพี่รี่เป็นพี่สาวที่แสนดี
ทุกคนมีความรู้สึกว่าเป็นพี่สาวจริง
จากการที่พี่รี่คอยเป็นห่วงเป็นใยน้อง
ต้องบอกว่าทุกคนก็เสียใจที่พี่สาวที่แสนดีจากไปแล้ว
ครับผม ที่เรียกว่าปารีก็เพราะว่าท่านชื่อเชอรี่ท่านเป็นลูกครึ่งเยอรมัน
อนุญาตนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนทั้งรุ่นใหม่ลูกก็รุ่นเก่าคงอยากได้ฟังเสียงของเธอ

อ่าเดี๋ยวกำลังมาเพลงเมื่อกี้เมื่อกี้คอนเสิร์ตเมื่อกี้แหละฮะ เพื่อนที่ว่าจะมอบที่สุดที่ดีให้พี่รี่น่ะเขาจะร้องเพลงอะไรกัน เป็นใจ ได้พอจีบนา
อีกเรื่องหนึ่งนะคะต่อไปนี้เกือบเศร้าเลยค่ะ
ขอเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ

ที่นู่นเลยลำปางเขลางนคร
เขลางนครนี่คือชื่อเดิมของจังหวัดลำปาง

ก็พบนางวนิดาใจเงินอายุห้าสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าหลายจุดเลยเนี่ยนะคะ
จมูกทั้งหน้าเลยแล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ก็เกิดเหตุเนี่ยนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบจักรยานยนต์ทะเบียน๒๓

และที่เกิดเหตุก็พบรถกระบะของผู้รับเหมาด้วย

แล้วก็บันไดไม้ยังพาดอยู่ที่สายไฟด้วยนะฮะ
จากการสอบถามผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคุณคุณคุณวนิดาเขาบอกว่า
ขี่จักรยานไปทำธุระขี่จักรยานยนต์เนี่ยขี่มอไซค์เนี่ย
จนกระทั่งขับมาเรื่อยเห็นเส้นอินเทอร์เน็ตสีดำ

หลบกระทันหันทำให้รถเสียหลักแล้วก็ล้มไปเลย
แทบไม่ได้แบบแทบไม่ได้เบรกพูดง่าย
หลังจากนั้นการได้รับการประถมพยาบาลจากสมาคมกู้ภัยอมริน
แล้วก็เคลื่อนนำผู้เจ็บไปส่งโรงพยาบาลลำปางทำการรักษาต่อไป
ชาวบ้านในที่เกิดเหตุก็บอกว่าจุดที่ผู้รับเหมาลายดังกล่าวทำงานนั้น

ควรจะมีสัญลักษณ์ให้ชาวบ้านเขารู้ว่ากำลังทำงานอยู่
อันนี้เนี่ยเรามาเล่าเป็นอุทาหรณ์ทั้งคนที่ขี่ขับขี่รถนะฮะและในที่มืด
แล้วก็นี่ด้วยคุณที่ตั้งสายเขาเนี่ยนะฮะ
คุณทำอยู่ในที่ที่เขาสัญจรไปมาคุณก็ต้องระมัดระวัง
มันเกิดเหตุที่รุนแรงกว่านี้มันจะเป็นที่น่าเสียใจ
นะครับก็เป็นสายเหมือนกันเลย อย่างเงี้ยได้ข่าวมา
แล้วก็เป็นสายเคเบิ้ลอย่างนี้ฮะแล้วก็ขี่ไปแล้วก็ปาด

นี่คือต้องไม่มีทางเห็นแล้วเพราะมันจะกลืนไปกับความมืดใช่ไหม
ใช่ฮะแต่อันนั้นรู้สึกว่าเท่าที่ผมเห็น

เหมือนสายมันเปื่อยแล้วมันปอกตอกออกไปหรือเปล่า
เออแล้ว ความ เร็วของการขับไป

ถ้าเกิดมันจะเป็นไอ้ตัวยางสีดำ
หรือที่มันหุ้มพลาสติกที่มันหุ้มอยู่เนี่ย

แต่ผมเชื่อพอมันถูกปลอกออกไปแล้ว

คือท้องถนนถูกไหมฮะอันนี้ต้องเข้าใจ คนที่ทำ เราเตือนว่าเรา พอมันมืดเราขับช้าเลย ไม่ต้องไปรีบอะไรเลยแต่ก็นี้
ก็คงไม่เห็นอะไรเลยแล้วอยู่บนพื้นด้วย คนที่ไปทำหรือไปโยงสายก็ต้องดูให้ดีๆเพราะว่า
ถ้าเกิดเหตุพวกนี้ไปเกิดขึ้นกับลูกเมียของคุณ
คุณจะรู้สึก ยังไง นี่ไงนี่ไงดีที่
ยังเป็นแค่บาดเจ็บ โอเคช่วงหน้าค่ะอุตุก็เตือนฝนตกยาว
ถึงวันที่เจ็ดพฤษภาเลย เขาบอกบางทีละสามวัน ตอนนี้ถึงเจ็ดเลยค่ะยาวไปเลย

ได้แค่นั้น เรด้าเราจับ บอกทีละสามวัน
ได้ทีละสามวัน ดูดูดูในพยากรณ์อากาศเขียนแล้วถึงวันที่เจ็ดเลยค่ะ ก็ดีจะไม่ต้องล้างรถ ลุกอะไรเลยพี่ไม่ล้างมาเดือนแล้ว เดี๋ยวกลับมา เละหมด มาใส่ไข่กันต่อค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเรื่องดีนะฮะ
ชื่อว่าโจ๊กพัชนานะครับ
คือแต่คนนี้เขาได้มีการโพสต์คลิปนะฮะ
แล้วก็มีภาพเนี่ยนะครับพร้อมกับบระบุนะครับ
บอกว่าขณะที่ผมกำลังขับรถกลับบ้าน

ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเมานะฮะ

เพราะคนแถวนั้นเนี่ยมีแต่คนยืนดูนะฮะ

ผมก็อยากจะลงไปช่วยพี่เขาอยู่ดีนะครับ
และผมก็คิดว่าผมตัดสินใจถูกที่ลงไปช่วย
ตอนแรกที่เราเจอพี่เขาเนี่ยด้วยความคิดแล้ว
อืมเมาเมาแน่นอนสภาพแบบนี้
เนี่ยนะฮะ เขาก็ไปจอดปุ๊บนะฮะ กล้องหน้ารถ
พอลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาก็บอกเลย
คุณโจ๊กเนี่ยนะเขาบอกว่าพี่ครับพี่ครับพี่เมาเหรอครับ

แต่ผมรู้สึกชาไปทั้งตัว นี่นะฮะเดี๋ยวจะเห็นนะครับ เนี่ยนะฮะ
แต่ผมรู้สึกชาไปทั้งตัวเลย
ผมไม่ไหวแล้วแล้วหลังจากนั้นก็อาเจียนออกเป็นน้ำใส

ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครมาช่วยผม
อันนี้คือผู้ชายคนที่นอนอยู่ก็พูดนะฮะ

นี่เขาโชคดีมากนะที่ว่ามีป้อมตำรวจทางหลวงอยู่ใกล้
เขาก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ของพี่ผู้ชายคนนี้นะครับ
ไปเนี่ยนี่นะฮะนอนอยู่เนี่ยนะเห็นไหมฮะ
นอนแบบ นะครับ แล้วก็
งซ้ายกันมา เขาเลยขี่มอเตอร์ไซค์ของของของของพี่คนนี้นะฮะ
ไปหาตำรวจนะครับจากนั้นก็พาไปโรงพยาบาล
ในใจลึกเขายังคิดว่าพี่คนนี้ยังเมาอยู่ดี

มันมีโทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามาในโทรศัพท์ของผู้ชายคนนี้
ทางพลเมืองดีคนนี้เขาก็เลยมีการรับโทรศัพท์
ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นพูดออกมาบอกว่า
น้องถึงบ้านยังอยู่ไหนแล้ว
ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคุณโจ๊กเนี่ยแหละนะฮะ

ผู้หญิงปลายสายตอบกลับมาบอกเปล่าค่ะ
เขามีโรคประจำตัวคือชอบเป็นลมหมดสติ
พี่โทรหาเขาหลายสายเขาไม่รับสายเลย

ผู้ชายก็เลยบอกรายละเอียดว่าอยู่ที่โรงพยาบาลไหน

คือคืออย่าไปคิดแทนคนที่นอนข้างถนนว่า

เขาอาจต้องการความช่วยเหลืออย่างอื่นอย่างเช่น

หรือว่าหัวใจวายหรืออะไรก็แล้วแต่

เป็นคนบ้าแล้วมานอนใส่ใจ

อันนี้ถึงแม้ว่าเป็นก็ตามแต่นอน

ใช่ไหมสมมุติรถแซงซ้ายนะคุณ

นอนอยู่ผมบอกเลยนะร้อยร้อยหนึ่งเนี่ยเก้าสิบเก้า

คิดว่าหนึ่งนะคนเมาสองน่าจะ
เป็นคนที่แบบ คนคนไม่สม สติไม่สมประกอบ

จะมองว่าเขาป่วยบ้างอะ ใช่นั่นสิแต่คนนี้เขาก็
วจอยู่ไม่ไกลแสดงว่ามีใครไปบอกไม่แจ้งไม่เจอ

บางครั้งเนี่ยอย่าไปมองว่าเขา

เป็นคนเมาบางทีไอ้การสละเวลา

เป็นโรคลมชักหรือหัวใจวายเราจะ
ได้ช่วยเขาได้ อ่าเป็นการ นี่คือเป็นลมบ่อย ร่างกายไม่แข็งแรงนั่นเอง
ทีเดียวนะ อุทาหรณ์อีกแล้วท่าน

กันบ้าง วันนี้นะคะกรมอุตุ

อากาศลักษณะทั่วไประบุว่าประเทศไทย
นั้นยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนนะคะ แต่

เป็นอิทธิพลของพายุฤดูร้อนเท่านั้นเองขณะ

ฤดูแรงเข้าสู่ฤดูเพราะ

เกษตรกรได้ทำการเกษตรทั้ง

ที่ เจ็ด พฤษภาคมมีดังนี้ค่ะ

ที่สองพฤษภาคมบริเวณประเทศไทยนั้นจะ

ที่กับมีฝนตกหนักบางพื้น

ใต้ ส่วนในช่วงวันที่ สาม ถึงวัน
ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะประเทศไทย
ตอนบนยังคงมีฝนฟ้าขนองและ
มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวัน
ออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาค

มีฝนลดลงสำหรับกรุงเทพมหานครและ

สองพฤษภาคมมีฝนฟ้าขนองร้อยละ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ แล้วก็ มีไหมวันนี้
มีฝนตกหนักบางแห่งวันนี้วันนี้ไม่ค่อยจะครึ้มครึ้ม ส่วน แล้วพรุ่งนี้อะ

เจ็ดพฤษภาคมก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละ
สี่สิบถึงหกสิบ ลดลง ลดลงแต่ก็จะยาวไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเลยนะคะ ลดลง วันนี้ก็แอบมีแดดแวบๆนะตอน ก่อน นิด
ที่มีคนส่งไลน์เข้ามานะฮะบอกว่า
ที่ไปรีวิวสินค้าเนี่ยก็

เป็นเหยื่อของของทาง

มีการออกมาพูดเหมือนกันว่า

ออยจริงหรือออยปลอมนะครับ
จริงรู้รู้ว่าเป็นออยจริงหรือออย.

อียดที่มันลึกกว่านั้นบางทีเราไม่สามารถเข้า
ไปตรวจสอบได้ถึงขนาดที่จะรู้ว่ามันมีการ

ผลิตหรือว่าอะไรต่าง ก็ต้องย้อนกลับมาบอกว่า
ผมผมบอกอย่างนี้นะผมว่านักแสดง

ที่อาจจะไม่ได้มีการบางคนอาจจะ

กินจริงบางคนเขากินจริงนะ

พูดก็ ว่าได้แต่ผมว่า

ไม่ใช่เราไม่มีใครอยากให้ใครตาย

หรอกถูกไหมฮะ เอาล่ะค่ะตอนนี้ไปข่าว

ที่เขาเสนอให้มานั่งเป็น

สื่อต่างประเทศรายงานว่าบิลเกต

เกรดกล่าวว่ายังไม่ใช่เวลา
ที่ดีของผม แม้ว่าบิลเกตจะไม่ได้ อืม

โปรลิโอมาเลเรียและโรคอัลไซ
เมอร์แต่โดนัลดทรัมป์มองว่า

สหรัฐเองก็แนะนำว่าเข้า

บิลเกตนั้นพบกับทรัมป์สามครั้ง

ทั่วโลกคือยังไม่ยุ่งเรื่องวิทยาศาสต
เลย จะรักษาโรคอย่างเดียวแล้วตอนนี้ นะครับ พี่เหมียวมีข่าวอะไรมาให้

Expo สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบแปด The Next

พร้อมกับแบบโฉมใหม่ที่เลือกสรร

ทีแกเจ็ตที่เรียกได้ว่าโดนใจชาว
ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ แน่นอน ที่สำคัญนะเราได้
ใช้ได้เห็นการใช้สมาร์ทโฟนนะคะ

ดีไวท์ในการควบคุมสั่งงาน

อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใกล้ตัวมาก

ติดต่อสื่อสารกับคนได้ฉลาดยิ่งขึ้นไป
อีกค่ะ ครับผมนะฮะก็มางาน
นี้นะครับยังได้ร่วมกิจกรรมสนุกนะครับ

โซนนะฮะไม่ว่าจะเป็นโซนเอ อะไรเนี่ยเอ
เอ ไอ Home Entertainment นะฮะ
ใน Smart Space Zone นะครับเขา

ถูกต้องค่ะ Easy Food Easy Life Zone นะคะ ห้องครัวอัจฉ
ริยะด้วย Interactive แอล อี

ด้วย ไปนู่นเลย คอเกมก็ไม่ควรพลาดนะคะ

ฟินสุดๆ กับเกมโซนโซนนี้เขา

อีสปอร์ตด้วย Sony PlayStation นะฮะ
โฟร์เนี่ยผ่านเกมฟีฟ่าสองพันสิบแปด ค้นหา

สเตชั่นโปรก๊อตออฟวอร์เอ

กว่า เจ็ดหมื่น บาท และอีกโซนที่ไม่อยากให้พลาด
อีกโซนหนึ่งนะคะ คือกิจกรรม

บ่ายสแนปแป๊บ คุณโอม แป๊บๆเตือนนะถ่ายรูปกัน มีมินิคอนเสิร์ตด้วย พลาดไม่ได้มี

ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง หก พฤษภาคมนี้นะฮะ
ที่ฮอลล์ หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งร้อยสอง
เทคบางนา ไหนอะ ไปเลยนะคะ เมื่อกี้
เรื่องของความไฮเทคอยู่ไง
เทคบางนานะครับ ช่วงหน้า

ตอบแทนให้ซะเลยเนี่ย เดี๋ยวกลับมา
กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ
ก็พูดถึงคุณเข้าใจค่ะเข้าใจ
อารมณ์ใช่ไหมคะเบาลงนี้ เมื่อกี้

หลังไมค์กำลังพีคกันอยู่

เรียกว่าไปเที่ยวอเมริกาเนี่ยก็เป็นทริปที่คุณเวียสุโกลวะก็แพ็กกระเป๋าไปหลายวันนั่นแหละ
สไตล์ของหนุ่มรักการท่องเที่ยว

ทริปนี้ไม่มีหวานใจนางเอกต่างช่องไปด้วยเท่านั้นเองค่ะ
แต่ว่าถึงตัวไกลใจก็ไม่เคยห่างคุณเบลล่ารานี
เพราะว่านอกจากหมวกแทนใจที่คุณเวียใส่อยู่เนี่ยเห็นไหมคะ
ก็เป็นของขวัญที่คุณเบลล่าให้คุณเวียเมื่อช่วงวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
ก็คุณเวียใส่ติดหัวอยู่ตลอดเลย
ยังมีภาพเหงากับแคปชั่นหวานที่อ่านแล้วหลายคนบอกว่า
เขินแทนมากในข้อความที่คุณเวียชวนเขียนเข้ามาเนี่ยนะคะ

แท็กคนที่คุณหมายถึงในข้อความนั้น

ที่นี่สองทุ่มแล้วอากาศดีมากสวยมากชิลมาก

แฟนคลับหรือเปล่า
บอกหนูเปล่าว่าหนูก็ยังอยากไปกับพี่เวียเลย

ใช่ไหมแต่แบบว่าเขาอาจจะมีการส่งข้อความ
จะบอกทำไมเป็นหนูก็ส่งข้อความไลน์หาเลย
ถูก คิดถึงนะครับอย่างเงี้ย้ พี่เมย์อะอย่าง ไม่ มันไม่เหมือน กับแบบนี

เรายังไม่ต้องเขียนแบบนี้ ไม่หลงไม่หลง

ไม่

ไม่ใช่ต้นโพที่ฉันก็เรียกซะต้นโพเนี่ยนะ
เกิดมาก็มอบความสุขให้กับคุณย่าด้วย

เขาก็พาไปหาคุณชาคริสเนี่ยนี่เกิดใหม่เลย

นี่คุณแม่คุณชาคริสตอนนี้ผอมลงไปเยอะเลย
เป็นภาพที่อบอุ่นใจมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับหนุ่มชาคริสแย้มนาม

แล้วก็ภรรยาเนี่ยคลอดลูกให้อันนี้ให้น้องโพเนี่ย
คลอดลูกให้คลอดเขาเป็นลูกของทั้งคู่นะฮะ
ทำการผ่าคลอดแล้วหนุ่มชาคริสก็เฝ้าไม่ห่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

ที่น่าประทับใจคือพาไอ้ตัวน้อยเนี่ยน้องโพตัวน้อยเนี่ย

แล้วคุณแม่มีลูกคุณแม่หอมแก้มน้องโพเมื่อกี้ที่เห็นไปนะฮะ
งานนี้คุณย่าคงจะชื่นใจมากได้เห็นหน้าหลาน
แล้วก็ชาคริสเขาก็เขียนว่า
บทโพโพธิอะเป็นภาษาคำว่าโพเป็นสะกดเป็นภาษาอังกฤษคือ โพธิเนี่ยนะฮะ อืม
คุณย่าเห็นภาพนี้แล้วเราก็ปลื้มไปด้วยนะตื้นตันใจครอบครัว
นี่ไงหลับถ่ายละครกลับมาแล้วอยากอุ้มลูกแล้วเคิ้มเคิ้มไปนิดนึง

ก็คุณแอฟนะครับก็มาเปิดซิงพิธีกรครั้งแรกนะฮะ
กับทางไทยรัฐทีวีเรียบร้อยนะครับ
ประชันฝีมือนะครับกับพิธีกรอีกมากมายเลยนะครับ

คุณแพทย์นับประพาแล้วก็ป้าปุ้ยหรือคุณปุ้ยพี่มนต์วัน

ตอนเขาทำพิธีกรใหม่เขาจะพิธีกรร่วมจะอายุน้อยกว่าเขาหมดมั้งใช่ไหม

คือเรียกว่ารายการใหม่ที่ทำนะฮะนั่นก็คือ

ต่อ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ งานนี้

ก็มีแอบปล่อยมุกเด็ดทำเอาสามสาวนะฮะ
ที่ร่วมรายการด้วยเนี่ยมีอึ้งไปเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูคลิปสักนิดหนึ่งไป
พี่เป้ยแต่ของแอฟต้องใส่เพชรนะคะ เพชรเหรออันนั้นต้องไปหาคนให้แล้ว
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า ถึง สิบโมงสี่สิบห้า ค่ะ
เลขที่โดดเด่นในดวงดาวไม่ใช่ให้เลขแต่เป็นเลขดวงดาวเลขห้าดาวพฤหัสบดี ค่ะค่ะ

ดลาหูเลขเจ็ดดาวเสาเนี่ยเด่น
ให้ไปสวดมนต์ห้าแปดเจ็ดเป็น
เป็นที่มุมกล้องใช่ไหมป้าปุ้ยเขาท้องหรือเปล่า
ป้าปุ้ยนั่งอยู่หน้าสุดมันชิดทางฝั่งกล้อง เลนนูน
กล้องของเราเนี่ยแหละไอ้กล้องเราเนี่ยหลายทีแล้ว
ผมต้องคอยบอกว่าเออกล้องครับช่วยผมบ้าง
ช่วยหลบหน่อยเออให้ผม
ได้เห็นในมุมที่มันเออดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

คุณหนุ่มคุณหนุ่มคุณหนุ่มอ้วนขึ้นหรือเปล่า
ทำไมออกกลับมาถึงบ้านแล้วผอมลง

กล้องตากล้องเลนก็เป็นแบบนั้น
ติดตามติดตามติดตามนะฮะ
สำหรับแชร์ข่าวสาวสตรองนะครับ

มีแค่สี่สาวนะสาวคนที่ห้าอย่างอาจารย์ลักษณ์เมื่อกี้มานั่ง ไม่ใช่
โอ้โหสาวสตรองมากคุณรัก
จะย้ำเรื่องไมโครเวฟแปดร้อยบาทต่อไหมคะ?

เลือกเลยเลือกเลย

แจ๊คก็ถูกหวยพี่เหมียว ไม่ แจ็คไหน?

มดดำคือตัวเงินตัวทองของผม

ถูกเลขที่มดดำหยิบให้

คุณมดดำคือตัวเงินตัวทองของแจ๊คนะ

นี้คนก็ส่งเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยว่า

ออยยอมรับ ยอมรับ
เช็คเลขออยก็ไม่รู้ว่าเป็นของปลอม

มีการแชร์กันให้ดูกันนั้นนะฮะ

เขาไม่เอาชื่อเสียงเขาที่สะสมมานานมาเสียเพราะเงินไม่เท่าไหร่หรอก

ยอมรับกันไปเดี๋ยวเราก็จะปรับปรุงแก้ไขต่อไปจะรอบครอบมากกว่านี้ใช้คำนี้แล้ว

ใช่เขาเล่าประสบการณ์ที่เขาไปอยู่ในกรมทหารเนี่ยมาสองปีด้วยนะเล่าดีเชียว ทหารใหม่ก็เข้าไปเยอะเหมือน

ตามช่างแต่งหน้าเตรียมไปละเตรียมไปค่าย ไปอยู่ใน

ตั๊กครับผ้าห่มของเพื่อนคุณ

ผ้าห่มสีชมพูนี่ตื่นเช้ามากลายเป็นสีเหลือง

กันสักครู่เดี๋ยวมาดูข่าวน้องชินก็มีนะฮะ

ลิเดียด้วยนะฮะ อ่าน้องชินค่ะ

เขาโดนเกณฑ์เข้าไปเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อย

จำการจากมณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

กล่าวรายงานในพิธีอำลาทงชัยเฉลิมพลอีกต่างหากด้วย
เขาบอกว่าในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึงวันนี้
ปีที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยประสบการณ์มากมาย

ที่ตนถ้าหากตนไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น
ก็จะไม่มีวันได้เจอกับสิ่งเหล่านั้น
พูดตรงว่ามันมีทั้งความสุขและความทุกข์
เข้าใจอะไรหลายอย่างมากขึ้น
และทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่สั่งสอนและตักเตือนเรา

แหมน้องเอ้ยได้ติดยศ
แน่อย่างนี้พี่ประทับใจ
ต้องขอขอบคุณกองพันธหารราบมณฑนทหารบกที่ สิบ
และผู้บังคับบัญชาทุกท่านที่คอยดูแลฝึกฝน
สั่งสอนและดัดตนให้เป็นผู้ชายที่ดีขึ้น
ขอบคุณกองทัพบกที่ให้โอกาสทำภารกิจต่าง
ที่ทำให้ตนได้ช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติ
ขอบคุณกองบัญชาการกองทัพไทย
ที่ให้โอกาสได้นำเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติถึงสามพระองค์อันนี้

และได้และทำให้ตนได้สัมผัสชีวิตของพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ
เข้าใจถึงคำว่าชีวิตพอเพียงจริง

ปีนี้เขาพร้อมที่จะกลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
กลับมาลุยงานพร้อมที่จะเจอแฟน
กลับมาเป็นลูกเป็นพี่ชายแล้วก็เป็นแฟนและเป็นศิลปินที่ดีขึ้น
มีคำว่าเป็นแฟนที่ดีขึ้นด้วยอะเธอ
แอฟก็มีไงเขามีแฟนแล้ว เออใครอะแฟนเขาอะ แฟนเขาตอน เขาเป็นใคร เขาเขาแท็กใครบ้างอะ มีน้องเขา แฟนเขาอะ เขาบอกว่าเขาเก็บกักพลังงานไว้เยอะมากเขาพร้อมจะปล่อยพลังงานแล้ว
ลุย ขอแสดงความเสียใจกับคุณเหมียวด้วย

อังคารแล้วคือทำพิธีหมดทุกอย่างสิ่ง

เพื่อน ออกมาทำงาน
ตั๊กไหมล่ะ ตั๊กไหมล่ะ ตั๊กสายเหลืองไง

อยากเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะว่ามันเรื่องอะไร
แต่บางทีเราพูดออกอากาศไม่ได้จริงอะค่ะอันนี้

จูบนัวเนียกลางคอนเสิร์ตเขาว่างั้น

ฝากไว้กับใครก็ไม่รู้นะก่อนจะจูงมือไปดูคอนเสิร์ต
นะครับนี่นะครับเรียกว่ามาเยือนเมืองไทยนะบรูโนมาส

จูบกันอย่างดูดดื่ม ไม่ แปลกหรอกอันนี้ก็เป็นผัวเมียกันฉันคงจะ ดูคู่ นี้มั่ง
อันนั้นแปลกกว่านะนะฮะ
เขาบอกงี้แม้จะติดเลสอยู่นิดนะครับเพราะว่าเล่นอวดความหวานกันอย่างนัวเนีย
ชนิดที่แบบไม่แคร์โลกเลยนะฮะแต่ก็ แต่งงานแต่งการลูกโตจะป่าดีแล้วกอดจูบกันข้างคอนเสิร์ตเป็นเรื่อง ธรรมดา
โอ้อย่าเปลี่ยนเรื่องเอาเรื่องอื่นไปมา
เอ้าคุณเป๊กคุณเป๊กผลิตโชคค่ะก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ดีนะคะ
ที่เหล่านุษย์แฟนคลับของศิลปินหนุ่มเป๊กผลิตโชคน่ารักเนาะนุษย์

นิทัศกาลภาพวาดคุณเป๊กผลิตโชค จัดแสดงภาพวาดฝีมือแฟนคลับในนามเรือนช่างศิลป์

ให้แฟนนักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไปนั้นได้รับชมกันกลางกรุงนะคะ
โดยภาพวาดในงานก็บอกเล่าถึงเส้นทางชีวิตของคุณเป๊กผลิตโชคเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มต้นทำความฝันเพื่อเป็นนักร้องผ่านอุปสรรคแล้วก็ขวากหนามต่างๆมากมาย
จนกระทั่งมาถึงวันที่ เป๊กประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
ท่ามกลางแฟนคลับจำนวนมากเลยนะคะ
พร้อมจะสนับสนุนรักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเขาค่ะ
จากการจัดแสดงภาพวาดฝีมือแฟนคลับแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดจำหน่ายรูปตัวการ์ตูนคุณเป๊กผลิตโชค
ซึ่งรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายก็จะนำไปทำบุญ
อบให้กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกด้วย
มีกิจกรรมเวิร์คชอปต่างมากมายเลยนะคะ
ก็เรียกว่ามีนักวาดวาดจากเรือนช่างศิลป
จะวาดภาพให้ตามคำขอทุกอย่าง
โดยสามารถร่วมบริจาคเงินลงกล่องทำบุญได้ตามจิตศรัทธาด้วย
การแสดงโชว์จากแฟนคลับมีด้วยนะคะ
แล้วก็มีกิจกรรม ไม่แสดงแฟนคลับแสดงเออเลิศ

แล้วก็ยังมีกิจกรรมสอนภาษามือโดยมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวก
ให้ กับผู้ที่มาร่วมงานด้วย นะคะ สำหรับงาน One Man Story ก็จะจัดขึ้นวัน อ๋ อดี มาก
ที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาสยามเซ็นเตอร์ลานเอเทรียม สอง ชั้น จี เวลา ห้างเปิดปิด เวลา ห้าง ห้าง เปิดปิด
ถูกต้องก็สามารถที่จะลงทะเบียน
เข้าไปชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดนะคะ
เออเขาก็มีแฟนคลับแล้วก็มีประโยชน์ดีนะ

คือเขากลับมาดังอีกเขาไม่ได้ดับมานะ

ตอนนี้เขาโอ้โหแล้วเขาใช้ ชื่อเสียงเขาทำประโยชน์แบบนี้แหม ชื่นชม ดัง บอกเลยเนี่ย
ดังทะลุจริงตอนนี้นะฮะคุณมีอะไรฮะ

คุณเฟิร์สนะ บ้า แต่งงานแล้วเหรอ เออเอกพงศ์แต่งงาน

ไม่ได้มีข่าวล่วงหน้าเลยแต่พี่สมรักไป

อ้าวยี่สิบเจ็ดเลย

ไม่เป็นไรก็แสดงความยินดี
ฉันคิดว่าละครนะเนี่ยถ้าไม่บอกว่าแต่งงานเนี่ย

เออหล่อสวยแล้วพระเจ้าสาวเป็นใครคะ
เจ้าสาวคือชื่อหมูกาซินีสุขใส

โอ้เหรอดีใจด้วยค่ะ

เพราะตรงนี้คุณเฟิร์สก็เหมือนทำธุรกิจส่วนตัวด้วยมีร้าน

มันชอบแซะรถเมย์มากเลยมันกะให้รถเมย์หลุด

ค่ะถ้าจะแต่งงานเมื่อไหร่จะบอกก่อน
ต่อบัตรคิวเยอะอยู่นะคะเมื่อไหร่จะใจอ่อน

บอกจริงเพื่อนพี่เนี่ยโอ้โห
แต่ไม่เคยมาไม่เคยรบกวนเขา

จริงอันนี้สาบานโทรมาถามหนูเมื่อวานสองคน

มันไม่ได้สอบบรรจุนะถึงจะเริ่มเป็นได้

ลองเปลี่ยนดู

เราทั้งสามคนขอลาไปก่อน

พรุ่งนี้รถเมย์มา หนุ่มมา

ครับ